สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะ วันนี้วันดาวพระหัสย้าย ครับผม
วันที่สิบเก้าวันพุธพอดี ซึ่งดาวพฤหัสย้ายเนี่ยจะมีผลอีกปีกว่า
ครับก็คือย้ายมาอยู่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีดวงเมืองถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นวันพระนะฮะแล้วก็เป็นวันพระหัส
เขาบอกเราคิดถึงดาวพระหัสย้ายปุ๊บให้คิดถึงอะไร
คิดถึงเกี่ยวกับสารหลักเมือง สารหลักเมืองกรุงเทพเนี่ยแหละ
เราก็จะเห็นคนไปไหว้สารหลักเมืองกันเยอะแยะ ถูกต้องไหมฮะ ครับ
เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับดาวพระหัสย้ายก็แต่ส่วนใหญ่อย่างพี่เนี่ย
พี่จะรออืมเพราะพี่โดนอะคนที่เกิดราศีสิงศ์เนี่ยอ่าฮะ
พี่โดนมฤตยูมาก่อนแล้ว แต่ถ้ามฤตยูเนี่ย อ่าใช่
ก็ที่ผ่านมาก็จะมีหนุ่มมี เอ๊ะแต่เห็นที่อาจารย์ช้างบอกว่าช่วงที่ผ่านมานี่คือราศีสิงห์จะดีมาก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

นะครับประมาณสามทุ่มสองนาที

แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตก

เกี่ยวกับดาวพระหัสย้ายจริงแล้วเนี่ย

ละราศีเป็นยังไงกันก่อน

ในการย้าย คือราศีเมษ คนที่เกิดราศีเมษขออนุญาตสักนิดนึง นะฮะ เขาบอกว่าช้างอีเลฟเว่นฝากมาบอกว่า ดวงปังรอบด้านชีวิตฮะ ครับ อ่า ฮะ หนูก็

ก้าวหน้ามากขึ้น คนที่ เกิดราศี เมษ คนที่เกิดราศีพฤษภ นะฮะงานทางไกล อืม ฮะ เรื่อง ที่ดี ครับ ผม

มั่นคั่งร่ำรวย ราศีกรกฎการงานคึกคักแต่

ราศีสิงศ์ เลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งการงานก้าวหน้ามีชื่อเสียง

ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเป็นดาราค่ะ

ทำรายการเพิ่มก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวแล้วเหรอคะ
ทำได้ค่ะแต่ขอให้เปิดกองหลังเที่ยงคืน
ใครพร้อมจะจ้างก็จะทำให้

พี่ถ่ายเที่ยงคืนถึงตีสามอยู่นี่ไง นี่

คนที่เกิดราศีกันจะโดดเด่นในเรื่องมร
ดกที่ดินอสังหาริมทรัพย์
ราศีตุลเขาบอกว่าเรื่องคู่มีข่าวดีทั้งความรักหุ่นส่วน
คู่นี้ไม่ใช่เหมือนถึงแฟนนะหุ้นส่วนสัญญาด้วย นะ Partner
ราศีพิจิกเนี่ยจะพบความท้าทายใหม่ๆ แต่ประเด็นคือราศีพิจิกข้อดีคือการเงินน่ะ ครับ
ที่มันจะมีความมั่นคงมากขึ้น ราศีธนู คนที่เกิดราศีธนูเนี่ย อืม ฮะ
ถึงเวลาที่คุณจะลงทุนขยับขยายแล้วนะครับผม
ดาวเนี่ยจะส่องสว่างฟ้าเปิด ราศีมังกร ที่เขาบอกราศีมังกรจะดีนักดีหนา อ่า
เพราะว่าแย่ มาแย่มาหนัก ครับ จำได้ไหม เพราะมันแย่มานานแล้ว
ราศีมังกรเนี่ยคุณฟังนะฮะซื้อหวยฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเก้า สิบวัน วันนี้สิบเก้าฮะ ครับ อืม
รุ้นโชคใหญ่ ได้บ้านเริ่มต้นกิจการใหม่ นี่

ราศีกุม สังคมเนี่ยก็จะกว้างขึ้น ครับ
มีโชคเรื่องการเจรจาการงานพบเจอโอกาสที่ดี

เขาบอกหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง

นะฮะ อืม สุด

เขาจะหาว่าฉันบ้า ขึ้นไว้เพราะว่ามีมีอาจารย์ช้างก็ใส่ไว้ให้อยู่เนาะ ซึ่ง

เอ้าแล้วทำไมมันมีแต่เรื่องดีอะ

บางคนเนี่ยการงานดี

แต่ส่วนใหญ่ดาวพฤหัสมันเป็นดาวดี

แล้วก็ที่สำคัญมันย้ายเข้าสู่ราศีดวงเมือง
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกราศีธาตุไฟทั้งหลายก็จะได้รับเอฟเฟคที่ดี
ถูกต้องนะครับผมวิธีการทำบุญก็เปิดไฟถวายพระธาตุเจดีมด
ซ่อมไฟวัดจะช่วยให้โล่งแบบโดดเด่นแล้วก็ในเรื่องของการงาน
ควรจะสร้างพระหล่อพระถวายวัดพระปางอะไรก็ได้
แล้วก็จะดีต่อชีวิตนั่นเองนะครับอันนี้เมษราศีเมษราศีธนูราศีสิงห์นั่นเอง
ส่วนธาตุลมเนี่ยได้แก่ราศีตุลราศีกุมราศีเมถุนอันนี้เนี่ยได้สร้างสาธารณประโยชน์
อย่างเช่นสร้างวัดสร้างลานวิหารลานเจดีต่างที่เขากำลังบูรณะ
หรือว่าซ่อมแซมเนี่ยหรือว่าก็คือที่เหมาะสมก็คือไปกราบพระยืนปางห้ามสมุทร
ก็จะดีกับชีวิตด้วยนะครับส่วนธาตุน้ำมีราศีมีนราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎ
อันนี้ก็เสริมบุญบารมีด้วยการถวายน้ำถวายน้ำปานะทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัด
แล้วก็ให้ไปไหว้พระปางนาคปกสุดท้ายธาตุดินครับ
ประกอบด้วยราศีมังกรราศีกันราศีพฤษภราศีธาตุดินต้องไปทำบุญกับเหล่าคน
อย่างเช่นผู้ป่วยไร้ญาตินะครับคนไข้อนาถาแล้วก็พระสงฆ์ที่อาภาษณ์
แล้วก็เด็กพิการหรือว่าคนด้อยโอกาสแล้วก็ให้ไหว้พระป่าปางสมาธิก็จะดีกับตัวเองด้วยครับ
อืม อะ เรื่องนี้ก็ว่ากันไปแต่หลายคนบอกว่าไอ้ดาวพฤหัสจะย้ายหรืออะไรก็ไม่รู้
แต่เรื่องนี้หนาวจริงเดือนเมษาทำไมหนาวขนาดนี้
พี่ติดค่าไฟ ทุกคนช็อก จะมีพายุเข้า
กลับมาแน่นอนพี่จะอธิบายฟังค่าเอฟทีด้วย
แล้วคนเริ่มแบบว่าแม่หนูถามว่าเราติดโซล่าเซลล์ไหมลูก
ทุกคนหาหนทางของการประหยัดไฟมาก

เฮ้ย หมายถึงค่าไฟที่ไม่ได้

ช่วยแบบอุ๊ยฉันยังพูดกับเมย์รู้สึกชีวิตดีจังเลย

อู้ร้องไห้ได้ร้องอะ

ที่เคยประกาศว่าสามหมื่นกว่าจำได้ไหมที่ตอนนั้นเป็นข่าว

รอบนี้ แต่ไม่กล้าพูดป้ากูดูอยู่เยอะเดี๋ยวป้าโทรด่าเลย

ใช่บางทีโอเคบ้านหลังใหญ่
การติดโซล่าเซลล์หลังใหญ่มันอาจจะคืนทุน
หรือว่าทุกอย่างที่แบบว่าเราลงไปมันอาจจะได้กลับมาเร็ว
แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นบ้านหลังเล็กมีการติดแผงโซล่าเซลล์หรืออะไรต่าง
บางทีกว่าที่มันจะกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยคุ้ม

คือแน่ต้องบอกว่ามีทั้งคนในวงการบันเทิง
รวมไปถึงประชาชนหลายคนที่เอาบินค่าไฟออกมาโชว์เดือนนี้

แล้วโอดครวนเป็นเสียงเดียวกันว่ามันพุ่งขึ้นแบบสองเท่าตัว

คือออกมาแบบระบายความรู้สึกแล้วก็มีการโพสต์คลิปต่างนานา
คือเขาบอกเลยบอกว่าเขาหนักใจมาก
หลังจากเห็นบินค่าไฟของบ้านเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะพุ่งเป็นแบบสองเท่าตัว

ค่าไฟนะฮะปกตินะฮะหกพันถึงแปดพันนะคะ ที่บ้านดิฉันแล้วแต่เอ่อเดือนนะฮะ
ก็จะอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะแล้วก็มีพ่อบ้านแล้วก็แม่บ้านนะคะ
คุณค่าไฟนี่แค่เดือนมีนานะคะนี่แค่เดือนมีนา
เธอฉันเพิ่งเห็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหก star
ขึ้นมาเกือบเท่าตัวค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ คุณจริง ๆ ใช้ไป หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า นะฮะ
แต่ว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ แปดร้อยแปดสิบห้า บาท ภาษีมูลค่าเพิ่มดิฉันก็ต้องโดนด้วยนะคะ ค่าไฟ
นี่ยังไม่ใช่เดือนเมษายนนะคะ เดือนที่ร้อนที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเมษายนจะปาเข้าไปที่ สองหมื่น หรือเปล่าค่ะ
เหมือนหัวเราะทั้งน้ำตาตอนนี้คือทุกคนรู้สึกแบบนี้หมดจริงๆคือของรถเมย์ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ยังไม่เท่าไหร่
ยังขึ้นมาขึ้นนะแน่แต่ว่าอาจจะไม่ถึงสองเท่าตัวต้องรอดูเดือนเมษายนอย่างที่พี่เอกกี้ว่าจริง
คือพี่เอกกี้เขาบอกโดยปกติเนี่ยเขาจ่ายค่าไฟอยู่ที่ หกพัน
แปดพัน บาท อ่าเขาอยู่กันแค่สามคนเองซึ่งเขาอยู่กับคุณแม่แล้วก็ พ่อบ้านแม่บ้านแค่นี้ เขาอยู่กันสามคน
เขาบอกว่านี่ขณะเดือนมีนานะเดือนเดียวเท่านั้นคือมันขึ้นมาเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์เขาบอกว่ามันขึ้นเข้าตัว
นี่คือของเขานะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ไปเท่านี้มีภาษีเพิ่มมาอีกแปดร้อยกว่าบาทเดี๋ยวรอมาดูว่าเดือนเมษาเนี่ยเขาบอกมันจะทะลุไปถึง สองหมื่น หรือเปล่า ครับ หนูจ๋า อืม

พฤษภาแต่คนนี้ว่ารัฐบาลจะตรึงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ต้องดูอีกทีนึงอันนี้ยังไม่สุดไปให้สุด

แล้วปีนี้บ้านเธอสี่สิบเท่าไหร่
จังหวัดตากทำลายสถิติไปแล้ว
วันนี้โอเคต่อให้ใครก็แล้วแต่มันก็ต้องเปิดแอร์

แล้ววันนี้โอเคบางคนที่ใช้ไฟฟรีมีไหมมี
ซึ่งเห็นจากดีเบตตอนนี้จากที่ทุกคนจะอู้ก็
นโยบายเยอะแยะตอนนี้ค่าไฟคือต้องแก้เลย มาเป็นนโยบายเลยอะ แล้วทำไม
ใครแม่ใคร สุภาพ คุณสุภาพคลี่ขจาย ฉันนั่งดูอยู่คุณสุภาพบอกอ้าว
แล้วถ้ามันแก้ได้แล้วทำไมไม่แก้มาก่อนหน้านี้อะ
อ้าว อุ้ย

ก่อนก็เป็นผลงานคนก็จดจำได้นะจริง
แต่พอมันเป็นนโยบายคนก็จะแบบเอ๊ะมันเป็นลมปากของคนหรือเปล่า
แก้ได้จริงหรือเปล่าไงเพราะที่ผ่านมามันยังไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวลองมาฟังกันคือจริงต้องบอกว่า

เขาบอกว่าถ้าสมมุติตามหลักการที่เขาบอกเรามาว่า

อุณหภูมิ สูงขึ้นหนึ่งองศา หนึ่งองศานะฮะ ค่าไฟจะขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม อืม

แต่ปรากฏนี่มันขึ้นมาสองเท่า

บ้านที่ฉันอยู่กันสามสี่คนหมื่นเจ็ดค่ะ

แล้วก็กระทบกับการใช้ชีวิตตอนนี้ค่อนข้างเยอะมากทุก

เราไปฟังนายกกันสักนิดหนึ่งก่อนไหม

พอเวลาเราอยากจะหาวิธีการลดค่าไฟเนี่ย
หนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของการติดตั้งโซราเซลล์

เขาบอกจากการศึกษาการติดตั้งมามันช่วยลดได้จริง
แต่ว่ามันจะคุ้มทุนหรือว่าจะคืนทุนจะเร็วจะช้าเนี่ย
มันมีอยู่สองอย่างคือขึ้นอยู่ขนาดโซราเซลที่เราติดตั้ง
รวมไปถึงพฤติกรรมต่างที่เจ้าของบ้านแต่ละหลังใช้ไฟด้วย
คือมันต้องดูประจวบเหมาะกันไม่ใช่แบบเอออย่างใดอย่างหนึ่ง

ถูกต้องทีนี้เขาบอกว่าการติดตั้งโซลาเซล
ถ้ามันเป็นขนาดใหญ่เลยนะคะใช้ไฟมากมากเนี่ย
อันนี้คืนทุนเร็วกว่าบ้านที่ใช้ไฟฟ้าน้อย

มาดูซิว่าใหญ่ขนาดไหนของพี่
ของพี่เนี่ยพี่ทุ่มทุนสร้างมากนะ
ได้ข่าวติดหลังคาหนามย่าก็ไม่มีฮะ

ทุ่มทุนสร้างมากกับโซล่าเซลล์

ก็ที่ผ่านมาต้องยอมรับพูดกับทุกคนเสมออูแฮปปี้

ไม่ถ้าแดดแรงขนาดนี้มันน่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะนะมด

นั่นน่ะเนี่ยนี่หลังคาบ้านฉันเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้คือตั้งแต่สีแดงฝั่งนั้นก็ใช่ หมดเลย
ฝั่งทางข้าง บนสี แดงนั่นก็ ใช่อ่าของพี่มดนี่ คือติด โอ้ถือว่าเยอะถือว่า เยอะ ถือว่าเยอะ
หมด อ่า เนี่ย
ที่เป็นตึกอาคารหมดติดหมดเลยสีขาวสีแดงติดหมดเลย

ต้องไปแจ้งการไฟฟ้าต้องไปแจ้งนู่นแจ้งลำบาก

เวลาจะติดตั้งคุณต้องเช็คอะไรกันบ้าง
ทีนี้อย่างที่บอกไปทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
แล้วใช้เยอะเนี่ยโอเคมันจะคุ้มเร็ว
แต่อีกอย่างหนึ่งคือใช้กลางวันเป็นหลักเนี่ย

ทีนี้ผลิตไฟฟ้าแล้วใช้เลยปุ๊บเนี่ยคุ้มมากกว่า
ดังนั้นคุณต้องดูด้วยคุณใช้ไฟกลางวันเป็นหลักเปล่า

ใช้สำหรับบ้านที่ยังมีค่าใช้จ่ายสูงมาก
ทีนี้ทำให้จุดที่มันจะคุ้มทุนมันจะยิ่งนานขึ้นไปไง

ทีนี้เราต้องมาตรวจสอบว่าบ้านคุณเนี่ย
หนึ่งเลยคือต้องดูว่ากำลังไฟในบ้านคุณก่อนว่าใช้ยังไงตอนนี้
เพื่อให้รู้ว่าแต่ละเดือนที่คุณต้องจ่ายค่าไฟไปเนี่ยเท่าไหร่
สองคือหลังคาบ้านของคุณตอนนี้มันเป็นอะไรอยู่

หนึ่งแผ่นนี่หนักยี่สิบสองกิโลกรัมนะคะ

ถูกใช้วัสดุอะไรในการปูหลังคาบ้านมันติดตั้งได้หรือเปล่า
ควรจะรีโนเวทหลังคากระเบื้องอะไรใหม่ไหม
อย่างนี้ค่ะเพราะว่าการติดตั้งแผงเนี่ย
เป็นเวลาหลายสิบปีถ้าสมมุติว่าหลังคาคุณมันเก่าเนี่ย
โบ๊ะลงมา มันอาจจะกระทบต่อ เรื่องของ น้ำหนัก อ่า ถูก ต้อง ตึกเราทรุดหรือเปล่าอะไร ก็ต้องเอาวิศวะ มาดูหมดเลย
ใช่ทีนี้เวลาที่จะไปทำเรื่องของการขอติดตั้งโซราเซลล์เนี่ย
ต้องใช้เวลา๑๒เดือน
ในการที่ไปขออนุญาตกับทางการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
หรือแจ้งองค์กรส่วนท้องถิ่นก่อน
เรื่องของอาคารต้องไปแจ้งทางโยธา

แล้วไม่ได้ถูกมันอาจจะถูกลงกว่าเมื่อก่อนถูกลงเยอะ
แต่ในระยะยาวมันคุ้ม แต่ถ้าสมมุติเป็นตัวนั้นนะ ใช่
ทำไมไม่ทำเป็นส่วนกลางวะ
คือบ้านแต่ละบ้านมันไม่ได้ช่วยหรอกนึกออกปะล่ะ
หมายถึงให้มันเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วกระจายกระจายโซลาเซลล์ไป
เมื่อก่อนทำไมมีแต่เอกชนทำโซล่าฟาร์มได้ ทำไมบ้านอย่างพวกเรา
ซึ่งมันไปทำบนหลังคาถ้าสมมุติเอาจริงนะถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอก
วันหนึ่งฝนตกฟ้ามืดวันนี้ฟ้าปิดมันไม่ผลิต
อ่าฮะ ครับ มันไม่ผลิต แต่ถ้าสมมติโอ้โหแดดจ้าจ้าจ้าจ้า
กลางคืนปุ๊บคุณไม่ต้องไปซื้อต้องไปซื้อมอเตอร์อีกนะลูก
กลางคืนหนูก็จ่ายปกติคนที่จะติดโซล่าเซลล์จะต้องรู้เอาไว้
มันจะเป็นอย่างนี้ให้ไปบอกว่าโอเคขอไปแจ้งว่าตอนกลางวันขอใช้ไฟแพง
กลางคืนใช้ไฟถูกมันจะมีระบบอย่างนี้
เพราะอย่างที่บอกไปอันนี้ถ้าคนที่ใช้ไฟกลางวันเยอะ
ผลิตแล้วใช้เลยเนี่ยจะคุ้มเร็วอ่าถูก
แล้วเรานอนกลางคืนเราใช้แอร์กลางคืนอะไรอย่างนี้
กดด่าแล้วถ้าเดือนหน้าขึ้นอีก นี่ไงคือเขาบอกว่าคณะกรรมการในภาคเอกชน
เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยคือช่วยหน่อยได้ไหม
คือหวังจะให้รัฐบาลช่วยแบบว่ากดราคาลงมาให้มันแบบสี่บาทต่อหน่วยได้ไหม
ต่ำกว่าสี่ บาทต่อหน่วย นี่กำลังบอกว่าจะชงรัฐบาลใหม่นะคะ ช่วย เถอะ อือฮึ
รัฐบาลใหม่กว่าจะมาสิงหา ใช่ เข้าฝนแล้วฮะเรียบ เนี่ยจะทันไหมอะ
ฐบาลใหม่น่ะสิงหาจะมาหรือเปล่า นี่เขาบอกมีการประชุมกกรนะ
ไปสามพฤษภาคมเขาก็จะมีการรวบรวมข้อเสนอต่างเพื่อจะชงเข้าไปเนี่ย
ให้มันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้ จะเล่าอะไรให้ฟัง
วันนี้ค่าไฟแพงวันนี้ทางไทยรัฐออนไลน์เขาสรุปมาดีมากๆนะครับ

เราเป็นคนไทยผู้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเราควรจะรู้
เอาง่ายเพราะเราเนี่ยต่างต้องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วถูกต้องไหม

เรื่องค่าไฟเนี่ยควรเป็นพื้นฐานที่เราเข้าใจกันตั้งแต่เด็กเรื่องการใช้ไฟเนี่ย
เอาง่ายวันนี้คุณไปหยิบบินค่าไฟมา

จะพบว่าแต่ละบรรทัศน์เขาจะมีการชี้แจงค่าบริการต่าง

ค่าไฟฟ้าฐาน

มันมีแต่ร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้น แล้วก็ร้อนหนึ่งอะมันก็ขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบกันคือภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้
ค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นจากค่าพลังงานไฟฟ้า

คุณไปดูกันตั้งแต่ปีหกหนึ่งอะมันขึ้นอย่างเดียว มันขึ้นอย่างเดียว
หรือค่าซื้อไฟฟ้าของกฟผ ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ไปซื้อเข้ามา
ไปซื้อเข้ามา แล้วก็จริงแล้วเนี่ยเขาทำไมต้องไปซื้อ
ถามว่าอ้าว เราก็มีก๊าซใช่ไหมอยู่ในอ่าวไทยทำไมไม่ให้การไฟฟ้าผลิตทำไมเราต้องไปซื้อเข้ามา
บอกเขาไปค่าใช้จ่ายตามนโยบายรัฐบาล มีการปรับปรุงทุกๆสี่เดือน
แล้วไอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มถูกต้องไหมครับ
เราจ่ายกันเนี่ยยกตัวอย่างประเภทที่อยู่อาศัยเนี่ยที่เราจะเจอกันอะ

อ๋อเหรอ โอ้โห เออ จริง
จริงแล้วเนี่ยที่เริ่มใช้แต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นมาเนี่ย
อัตราปริมาณการใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่เกินร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนเนี่ย
ค่าบริการก็อยู่ประมาณแปด บาทสิบเก้าสตางค์ อืม

แต่ถ้าสมมุติสิบห้าหน่วยเนี่ยนะ
ก็ตกอยู่ที่ สองจุดสามสี่สี่แปดแปด อะไรเงี้ย
แต่เราส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้เกินกันอยู่แล้ว

เราใช้เกินกันประมาณสักสี่ร้อยหน่วย

สี่จุดสี่หนึ่งเจ็ดสอง ต่อหน่วย

เขาไม่มีโปรโมชั่นเหมาลูก

กี้พี่เอกกี้บอกว่าค่าภาษีมูลค่าเพิ่มของเขาแปดร้อยกว่า

สมมุติคุณใช้ซึ่งมันเป็นไปได้ยากเนอะสามสิบแปดหน่วย

ต้องพัดลมแล้วเปิดบางบางเวลา

บางคนก็จะ บอกว่า ห้อง ห้องที่แบบว่าใช้พัดลมแล้วไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ยอาจจะพอไหวไม่ เรียนวิศวะไฟฟ้ามาอ่า
พอได้บางในกรณีที่ช่วยได้บ้าง

สมมุติใช้ไฟฟ้าไม่เกิน๑๕๐หน่วยแล้วกัน

เพราะแอร์ตัวหนึ่งก็เกินแล้วร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนเนี่ย
ค่าบริการก็เกือบสี่สิบบาทแล้ว

แล้วเดือนหนึ่งคุณดูไฟฟ้าสิว่าคุณใช้ไปกี่หน่วย

ถ้าเกินสี่ร้อยหน่วยเนี่ยเขาคิดเป็นหน่วย

บาทอะก็เกือบห้าบาทอะ อ่าฮะ ง่ายๆปรากฏก็ถามว่าเอ้า คำถามยอดฮิต
อะไรวะ อยู่อยู่ทำไมก่อนหน้านี้ไฟเราไม่จะขึ้นขนาดนี้เลย
อะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยไทยรัฐเขาบอกอย่างนี้
ทำไมอยู่ค่าไฟมันถึงแพงขึ้น
เพราะว่าการใช้ไฟจำนวนหน่วยเนี่ยบางทีทุกพวกเราทุกคนใช้เท่าเดิม
เพราะพฤติกรรมของพวกเราไม่ค่อยจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่
สมมุติคุณอยู่กันสามคนสี่คนหนูอยู่คนเดียวเป็นห้องเช่าถูกต้องไหมคะ
พฤติกรรมของเราเนี่ยมันปฏิบัติกันมาตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยทำไมอยู่ดีพี่
ที่ปรับขยิบขึ้นมายังไม่สุดนะลูก
เพราะมันมีค่าบริการอื่นอีกเยอะนะ
เพราะฉะนั้น อย่าหัวเราะ
นี่เราใช้ไฟ โอ้โหค่าบริการเพียบเลยฮะ
ทุกคนไม่ต้องหากหรอก ทุกบ้านตอนนี้มันแพงกว่าครับครับ

แล้วฉันใช้รายการเป็นที่ระบายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ

หนึ่ง เขาบอกให้เรากลับมาถามตัวเราสิ

หากค่าไฟแพงขึ้นเนี่ยมีหน่วยการใช้ไฟมากขึ้นเนี่ย
พฤติกรรมการใช้ไฟซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใหม่หรือเปล่า
จ่ายค่าไฟมากขึ้นเนี่ยหรือเราเปิดแอร์หรือเปล่า

เออซื้อน้ำแข็งก้อนวางที่พื้นแล้วเปิดพัดลมอย่างนี้เหรอ
ปรับที่เรา

ไม่รู้แบบว่าพยายามหาข้อต่างๆ

ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณมีสายรั่วหรือเปล่า

ได้ไปเปลี่ยนตู้เย็นพระเจ้าช่วยกล้วย
ใช่ค่ะคุณ จะไปเปลี่ยนยังไง แม่มีคนถาม

พี่เมย์บอกให้ดูตรวจสอบซิว่าพฤติกรรมคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่อยู่บ้านเกือบครึ่งเดือนทำไมค่าไฟเท่าเดิ
นี่ไง เพราะบางคนไปเที่ยว อย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่า
ข้อแนะนำ ซื้อใหม่คุ้มกว่าโธ่ ครับทำไงฮะ
เงินจ่ายค่าไฟไม่มีเลยพี่ครับผม
ซื้อใหม่คุ้มกว่าไหม ใดเป่าผมเป่าบ่อยไหมวะ
โห ตอนนี้ที่บ้านปิดไฟกลางคืนเหมือนถ้ำแล้วนะฮะ
พยายามประหยัดให้น้อยที่สุดเลยนะครับ
และที่สำคัญคือแอร์ เขาบอกว่ามีส่วนมาก อืม
แอร์ที่แบบว่าใช้มานานๆแล้วไม่ได้ล้างก็จะ
ล้างแอร์กันใหญ่เลย ล้างแอร์กันใหญ่เลยช่วงนี้
ผมก็บอกว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ใช้นานหรือว่าใช้ไปนานแล้ว

บางทีบางทฤษฎีเราก็อย่าไปฟังกันเยอะเนอะ

ต้องไหมตั้งแต่ติดโซลาเซลพี่เหลือหมื่นกว่าบาทแต่พี่ไปโทษไม่ได้เพราะบ้านพี่เนี่ยมี
คนงานเยอะมีคนทำงานเยอะมีออฟฟิศแล้วเอาไปสตูดิโอถ่ายรายการพี่บ
ไม่ได้ อ่าอ่าอ่า ติดปุ๊บก็ ก็มาช่วยหาเลย
เลยขึ้นมากกว่าไม่ติดอีก คือตอนนี้มันเลยกลายเป็นแบบ อืม มันต้องระยะยาว ระยะ ยาว

พี่ติดมากี่ปีแล้วนะคะ บางคนอยู่บ้าน
ติดตั้งแต่ตอนที่พี่เป็นข่าวโดนสามหมื่น

อายว่ามันแพง เพราะติดโซลาเซลล์
ติดโซลาเซลเดี๋ยวเขาจะบริษัทโซลาเซลจะด่าฉันเอา
นี่ข้างบ้านคุณก็อิจฉาคุณกันหมดเลยนะตอนนี้ติด
โซลาเซลล์มดดำสบายอยู่บ้านเดียวเลยเรียบร้อยฮะ
อาย โอ้ย โอ้ยตายตายตาย
มันต้องมีออกมาช่วยเหลือกันเนอะแล้วทำยังไง
จะช่วยยังไงอะเราจะบ่นอะไรบ่นให้ใครฟังอะคะ
เพลงที่ไม่มีใครฟังจากพี่เบิร์ต เขาบอกว่าเมื่อเมื่อกี้ฟังคุณรถเมย์บอกว่า
ถ้าเกิดจะติดโซล่าเซลต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้าอะไรต่าง
บอกว่าทำไมต้องขออนุญาตการไฟฟ้าในเมื่อแสงแดดไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ถ้าวันหนึ่งอะโอเคไอ้ติดตั้งโซลาเซลฉันเห็นตอนนี้ทุกพักเขานำเสนอหมดเลยว่า
สนับสนุนให้ติดโซล่าเซลล์บางพักขนาดว่าจะมีการผ่อนด้วย
ผ่อนสิบปีอะไรอย่างเงี้ยผ่อนสิบสิบเดือน
จริงตอนนี้ต้องมีบริษัทที่ติดโซล่าเซลล์หลายเจ้าเลย

ผ่อนเยอะเลยแต่ปรากฏว่าวันนี้อย่าลืมนะติดอดีในช่วงกลางวัน
แต่กลางคืนอีหม้อแปลงเก็บมันยังไม่เสถียร

กลางคืนคุณเปิดในฐานะตัวเองใช้โซลาเซลล์มาตั้งแต่โควิดอะ

ปรากฏว่ากลางคืนยังไงคุณก็ต้องจ่ายค่าไฟ

ไม่ใช่ว่ามันแบบไม่จ่ายเลย
เพราะฉะนั้นยิ่งผลิตเยอะมันเหลือเยอะ

เอาแล้วมดที่เขาบอกว่าสามารถสมมุติว่าผลิตได้เยอะแล้วสามารถขายไฟให้กับรัฐได้อันนั้น
ไปเอาเงินจากใครก็จะฉันก็ผลิตจะติดเต็มเลยสิ
เอ้ามันมดคืนเขาไม่ได้เหรอ?

ส่งคืนการไฟฟ้าได้แล้วเขาก็จะให้ตังค์ประมาณลด แม่ร้อยวันพันปีป้า
ป้าป้าอาจจะสลับมาอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม
กูต้องซุกป้ากลัวป้าเห็นบินค่าไฟอะ
ตายนะซ่อนบินค่าไฟต้องขนาดนั้นเหรอ
อุตส่าห์ติดโซล่าเซลล์แล้วไง
นางบ่นฉันหูชามากกว่าบินค่าไฟ
ซึ่งจริงติดโซล่าเซลลราคาสูงไหมคะ?

เพราะว่ามันไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่ด้วย
ถ้าสมมุติบ้านคนปกติทั่วไป

อยู่กันสี่คนพ่อแม่ลูกอย่างนี้
เสียประมาณหลังคาเรือนละเท่าไหร่อะมดทราบไหมหลักแส

ในการติดตั้งในการติดนี่ต้องลองดูคุณผู้ชม

ก็คือถ้าสมมุติวันนี้พี่ลองเฉลี่ย

กตินะ ถ้าค่าไฟของคุณไม่ถึงหมื่นมาก่อน

ในฐานะที่ไม่รู้ทฤษฎีนี้ผิดหรือถูก

หมื่นสามหมื่นห้า

เราอยู่หกเจ็ดพันติดไปไม่ได้ช่วย

ยากอ๋อใช่หกเจ็ดพัน
ในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้กระโดดไปเป็นหมื่นกว่าบาท

เหมือนทั่วหน้าลูก
หมื่นหมื่นถ้วนหน้าเอาก่อนหน้านี้

วันนี้ทุกคนต้องเขียนเรื่องค่าไฟแน่นอน มีบ่อปลาคาร์ฟค่ะจะสอนปลาคาร์ฟให้หายใจเองแล้วจะเริ่ม เอาปลั๊กออก จะเริ่มให้ปลาคาร์ฟหายใจเองแล้ว จะจะเอาปลั๊กออก สงสารปลา แม่งเอ้ยห่วงจุ้ย
ไว้ก่อนแล้วกูไม่รู้กูหวังจนแล้วปลามึงหยุดไหว้กันบ้างได้แล้วนี่ไงฉันบ่นอยู่เนี่ยน้ำพุน้ำตกกูแตะแค่
น่ะยิ่งแก้ห่วงจุ้ยเยอะยิ่งจนเยอะ โอ้โหเปิดให้ไฟให้ปลา

พอบ้างแล้วมั้ง โอเคไปดูข่าวต่อไปกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้มันมีกรณีที่มีอักษรย่อ

ที่บอกว่าไปขับรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือล่าสุดเนี่ย
ก็คือคุณตินาเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ชัดเจนของเขาเลยว่าตัวเขาเองนี่แหละ

เขาบอกว่าภายหลังจากเกิดอุบัติเหตุตินาไม่ได้หลบหนีไปไหน
แล้วก็ได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บ
กระทั่งคู่กรณีเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และตินาให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย
ปัจจุบันตินายังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ทั้งนี้ตินาเป็นห่วงและกังวลกับอาการบาดเจ็บของคู่กรณีเป็นอย่างมาก

ช่วยให้คู่กรณีหายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็ว
ตินาเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
และพร้อมที่จะรับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่
ล่าสุดนางรานีน่าก็คือแม่ของหนุ่มคนที่ถูกดาราสาวคนนี้ขับรถชน
เขาก็มีการเปิดเผยออกมาบอกว่าตอนนี้ลูกชายเขาอาการโคม่า
แม้ว่า จะมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าอาการยังสาหัส
แล้วก็แม่เขาก็บอกด้วยว่าดาราสาวไม่เคยไปเยี่ยม
วันอาทิตย์ก็คือมีการส่งกระเช้าไปเยี่ยม
แล้วก็ลงชื่อไว้แล้วก็มีการให้เบอร์ติดต่อมา
ล่าสุดเขาคงเห็นโพสต์ลงโซเชียลก็มีทนายติดต่อเข้ามาแล้วครับ
ว่าจะจ่ายค่าสินใหม่ต่างแล้วก็จะมีการนัดพูดคุยกันอีกที
ไม่รู้ว่าจะตกลงกันยังไงอาการของลูกชายก็สาหัสมาก
คุณแม่บอกแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเมื่อวันเมื่อเช้าวันอาทิตย์เนี่ย
ผ่าตัดกระดูกเชิงการเบื้องต้นกระดูกเชิงกรานหัก
เลือดออกในสมองจมูกหักหนังตาตกข้อมือหัก
ซึ่งหมอพยายามช่วยเต็มที่โดยเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าแม่เนี่ย ไปเห็นคลิปดาราสาวโพสต์ขณะไปเที่ยวสนุกสนานในช่วงสงกรานต์
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทั้งนี้ทั้งนั้นอุบัติเหตุคือมันเกิดขึ้นสิบห้าเมษายน

ตอนนั้นคือมันมีการโพสต์ภาพเรื่องของการไปเที่ยว

ทีนี้พอตินามีการออกมาโพสต์ ให้สัมภาษณ์ต่างนานาปุ๊บเนี่ย
เพื่อนก็คือไปให้กำลังใจตินา
ก็กลายเป็นว่ามันเป็นประเด็นดราม่าออกมาค่ะ
ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์ต่างคือไปถล่มเลยล่ะ

หลักฐานมีในทวิตกำลังฉ่ำเลยนะ
ช็อกแบบไหนคะเที่ยวเหรอ
กระทำกับคำพูดมันสวนทางกันค่ะ
ถ้ารับผิดชอบจริงเนี่ยเขาจะออกมาเรียกร้องให้ไปรับผิดชอบเหรอ

สงสารครอบครัวคู่กรณี
ในขณะที่เขาเจ็บปังตายกระดูกเชิงกัน
แต่ตัวเองไปเที่ยวสงกรานน่าชื่นมื้น
ไล่ลบรูปออกหมดเพราะกลัวเสียรูปคดี

ตลกคนให้กำลังใจคนเมาแล้วขับ
ติดต่อครอบครัวเขาแบบจริงจังเลย
แจงดิบดีแต่การกระทำตรงกันข้าม
บอกช็อกกับเหตุการณ์แต่เที่ยวทุกวันเลยอะแต่เอง อืม
ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพราะเมาแล้วขับหรือเปล่า

บางคนก็จะบอกว่าขับคล่อมเส้นกลางแบ่งถนน

ขับน่าจะเร็วไม่มีเบรกชะลอ

รับผิดชอบตั้งแต่แรกก็คงจบไปแล้วมั้ง
แล้วยังจะมีไปตี้ต่ออีก
สุดจะรับผิดชอบสุดจะช็อกมากเลย

ก็มีคนออกมาแบบเขียนกันเยอะมาก

มันมีการลบภาพช่วงเที่ยวสงกรานออกไป
คนก็แบบเอ๊ะเพราะว่าคุณ

เพราะตอนนี้ทวิตเตอร์ก็ติดเทรนด
เพราะหลายคนก็ต่างติดใจเรื่องเจตนา

มีถ่ายมีกล้องวงจรปิดมาเนี่ย
ก็คือทั้งคู่เนี่ยมาถูกเลนทั้งคู่

ขับคล่อมเลนมาแล้วก็เบรกเบิก

คนก็ตั้งข้อสังเกตข้อนี้ขึ้นมาเยอะเลยล่ะ
ด้วยความที่คุณแม่เขาก็ออกมาบอกว่า

พอเป็นข่าวปุ๊บแล้วก็ส่งทนายไปแล้ว

ค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับ นะฮะ

อืม เนาะ ต้องออกมาแสดงความรับ แล้วก็ต้องออกมา

อันนี้เพราะลูกเขาก็สูญเสียคุณแม่

คือลูกพงาบพงาบอยู่ตัวเองยังไปเล่นน้ำต่อได้อะไรอย่างนี้

จิตใจคนเป็นแม่ตอนนั้นก็ห่อเหี่ยวอยู่แล้ว

ต้องลำดับความสำคัญให้ถูกก่อน
ชัดเจนเรื่องของโควิดมาก

ตึกผู้ป่วยโควิดเลยเพราะว่า
ยอดคนติดเชื้อโควิดรับรองได้ขึ้นแน่นอนแล้วคนกลับมาติดกันเยอะจริง

หลังจากนี้ก็บอกให้จับตาถึงมิถุนา

ที่เป็นคนงานเมียนมาร์เนี่ยเสียชีวิตในห้องพักย่านสาธรณ์กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ

หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย
เราพูดกันมาตลอดเกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์ใหม่
เนื่องจากก่อนหน้านี้อาการเขาจะเป็นยังไง

ตาแดงตาเนี้ยซึ่งวันนี้คุณสังเกตนะฮะ
ตาแดงไม่ใช่จากการขยี้ตาแล้วนะครับ
ถ้าวันนี้ตาแดงตาอักเสบคิดถึงเป็นโควิดไว้ก่อน

ขณะเดียวกันวันนี้คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค

แต่ขนาดนี้เจ้าหน้าที่กำลังเก็บตัวอย่างใหม่

ซึ่งปริมาณเชื้อมากน้อยยังไงเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เขาเสียชีวิตไปนานแค่ไหน

ผู้เสียชีวิตรายนี้เสียชีวิตเพราะโควิดสิบเก้าหรือเปล่านั้นน่ะ
ขนาดนี้ดูว่าขนาดที่ป่วยเนี่ย
จะหนึ่งปอดปอดอักเสบหรือเปล่า
มีระบบทางเดินหายใจผิดปกติหรือเปล่า

ไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนในร่างกายได้หรือเปล่า

เพราะฉะนั้นไอ้เหตุการณ์เหล่านี้หรือสาเหตุเหล่านี้

ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปข้อมูลอะไรได้ทั้งนั้น

ก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ช่วงเวลาที่หยุดงานเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ออกไปเที่ยวสงกราน

แล้วก็กลับมากลับมาเสร็จแล้วอีกสองวันปุ๊บก็พบว่าวันรุ่งขึ้นเสียชีวิต
ก็ ทางกู้ภัยก็เอาที่ตรวจเนี่ยไปตรวจก็พบขึ้นสองขีด

อะไปพักสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ อะไรเอาเงินซื้อน้ำด่างไปจ่ายค่าไฟก่อนเหรอ มันก็ต้องกินน้ำ
ใช่แบ่งกันลูกแบ่งกันไป ค่าไฟยังไม่จบ มันยังไม่สุดลูก

นะครับผมคุณผู้ฟังบอกว่าอยู่บ้านหนูใช้คบเพลิงแล้วค่ะตอนนี้

นี่เอาชิวบ้างดีกว่า

เราต้องเปิดดู เราเปิดดูจริงค่ะ จริง ใช่ เปิดดูเลย ช่วงช่วง เมื่อก่อนเราต้องดูกันเนาะ ช่องทรู
หมีแพนด้า นางร้อนเนอะฉันว่านางร้อน
นางก็มีห้องของนางที่เป็นแอร์เนอะนางก็ร้อนนางก็เข้าห้องแอร์ได้เนอะ เนี่ยนางเล่นน้ำแข็งเห็นไหมล่ะ ใช่ฮะ
ใช่หน้าร้อนเขาก็ชอบมีแบบเอาผลไม้เอาอะไรอย่างนี้ไปทำน้ำแข็งเขาก็ชอบแล้วก็กิน
เหรอฝุ่นเหรอไม่เกี่ยวหรอก ฝุ่นมันก็มีมานาน ไม่รู้ยังไม่ยังไม่รู้สาเหตุแต่บางคนก็สันนิษฐานถามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้
กลับมากันช่วงหน้าสงการพบไปควงดาราสาวเที่ยว มีคนไปเจอก็เลยมีคนเขียนออกมา เป็นข่าวใหญ่วันนี้ด้วย
เดี๋ยวรถเมย์จะเล่าให้ฟังนะฮะ เพราะหนูเล่าแล้ว soft พี่เล่าแล้วมันไม่ soft อะไรทำไมต้องเป็นรถเมย์ล่ะ
ยังไงฮะเรื่องนี้ครับคุณพระดำ เพจเจ๊มอยร้อยแปด ออกมา
ข่าวแซ่บให้ได้ฟังว่ามีคนเห็นหนุ่มสงการเตชะนรงค์เนี่ย
ควงดาราสาวไปหาอะไรกินน้ำเต้าหู้อะ
ดึกไงบิงซูน้ำเต้าหู้
มีคนเห็นสงการควงดาราสาวมอม้า แต่ไม่ใช่แมท
จากข่าวบันเทิงช่องแปด
บางคนก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแมทไปดู คุณพบร้องเพลง

แต่สงการเขามีเพื่อนเป็นดาราเยอะนะเอาจริง ที่แม่บอกแฟนหรือเพื่อน
รู้ดีสุดแม่ก็ ฉันเจอแต่พ่อเขาเจอฉันไม่ค่อยเจอไอ้การ อ๋อเหรอ คุณ
ไม่ค่อยสงการส่วนใหญ่จะอยู่แต่เขาใหญ่นะ
สงการไม่ค่อยมากรุงเทพนะ คือส่วนใหญ่หลักเลยอยู่เขาใหญ่

รื่องนี้ แต่ทั้งนี้เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ขอคงต้องรอให้ทั้งเบสแล้วก็ตรงๆเนี่ยออก
ชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับล่าสุด
เมื่อไปสอบถามพี่สมรักคำสิงครับเจ้าตัวก็โวยลั่นบอกว่าไม่ขอตอบแล้วครับปมเลิกการเลิกราของทั้งคู่เพราะว่าตนเนี่ยถูกทั้งลูกและเมียด่าฮะจากนี้เนี่ยขอให้ทั้งสองฝ่ายเป็นคนออกมาพูดเองล่าสุดที่มีรูปภาพนะครับผมเป็นน้องตรงๆกับหญิงสาวคนสนิทคนหนึ่งก็บอกว่าไอ้อาจจะเป็นหญิงคนใหม่หรือเปล่าล่าสุดเนี่ยเพื่อนของตรงๆได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มที่สนิทกันแล้วก็ไป
สมรักเขาบอกว่าลูก เออคุณ ตรงๆอะ ไม่ตรงๆเพิ่งมาเก็บของออกจากบ้านเมื่อวานนี้ อ๋อให้เก็บของ ออกบ้านไป โอ้แม่ดูขนาดนี้ก็ต้องไปเก็บไหมแม่ไม่ไปอยู่เหรอ แม่อยู่ไม่ก็โดนด่าสิ
เพราะตอนนี้เมื่อกี้ตินาอยู่อันดับสองอันดับหนึ่งคือเบสตรงนะ

แล้วก็มาอันดับสามคือพี่สงการนะ

อยากเปิดคนที่สี่เลยเขาตามคนที่สี่อยู่

ที่บอกว่าเลิกใช่ไหมอ่า

เออใช่ดวงเมืองเนอะ

เดี๋ยวค่อยมาเล่า อืมอะไรอะ

หนูแหละไปเสียใครลูกเมย์

ถูกถ้ารถเมย์ขึ้นนี่คือแบบ

คนก็บอกว่าเอาตรงพี่ขอโทษนะคะ
ต้องถามมีปัญหากับสามีหรือเปล่า

นี่ไงเจ๊มอยบอกอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับแม่
อดีตเป็นบทเรียนแก้ไขไม่ได้
แต่เราทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคตที่ดีได้
และเพื่อชีวิตที่ดีดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข

ละคร ละคร
หนูออนแอร์เมื่อไหร่เนี่ย จะออนแล้วเนี่ยอยู่ช่วงนี้เลย
นี่คือละคร มันเป็น

เขาไปกับน้องทิพย์ตลอดไปเที่ยวด้วยกันมันคงไม่มีปัญหาหรอก

ลงปุ๊บสามีพิมพ์มาถาม
หมายถึงอะไรอะรถเมย์ เขา

มันมีเรื่องราวที่เราอยากจะกลับไปแก้ไขในอดีต

ก่อนครบทรงชาติไปพบกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อเลย
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม